ทีนี้มาดูข้อมูลที่น่าสนใจค่ะคุณผู้ชม
เรื่องของการประกาศตัวเลขผู้ป่วยโรคโควิดสิบเก้า
กระทรวงสาธารณสุขนะคะเมื่อวานวันเดียว
เพิ่มขึ้น๑๐๗คนค่ะ
กระทรวงสาธารณสุขนะคะมีการแถลงยอดผู้ป่วยติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า นะคะ
ก็มาจากกลุ่มก้อนเดิมที่ไหนบ้าง
กลุ่มสนามมวยสถานบันเทิงที่ทองหล่อ
ผู้เข้าร่วมพิธีทางศาสนากลุ่มสัมผัสผู้ป่วยที่มีรายงานก่อนหน้านี้
ซึ่งพบว่ารวมถึงผู้ต้องขังด้วย
รวมถึงกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์
ทำให้ตอนนี้ยอดผู้ป่วยสะสมจากโควิด สิบเก้า
ในไทยทั้งหมดโอ้คุณเกือบ หนึ่งพัน รายแล้วนะคะ
ผู้ป่วยสะสม เก้าร้อยสามสิบสี่ ราย รักษาหายแล้ว เจ็ดสิบ ราย
อยู่ระหว่างการรักษาในโรงพยาบาล แปดร้อยหกสิบ ราย
เสียชีวิตสะสมสี่รายยังเป็นยอดเดิมค่ะ
นี่ทำกราฟิกให้ดูง่ายแบบนี้นะคะ
ผู้ป่วยโรคโควิดสิบเก้าที่เพิ่มสองราย
คุณผู้ชมนี่น่าสนใจพบว่าเป็นกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์
และยังทำให้บุคลากรทางการแพทย์อีก ยี่สิบห้า ราย

ซึ่งเป็นบุคลากรในห้องผ่าตัด สิบห้า ราย
และแพทย์ที่ทำงานใกล้ชิดกับผู้ป่วยอีกสิบราย
รวมแล้วขณะนี้นะคะบุคลากรทางการแพทย์ติดเชื้อสะสมหกราย
หลังจากที่เมื่อวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมนะคะ
มีแพทย์พยาบาลและก็เจ้าหน้าที่ของสาธารณสุขติดเชื้อสี่ราย
สาเหตุที่ไม่น่าจะเป็นสาเหตุเลย
สาเหตุมาจากผู้ป่วยปกปิดประวัติว่าตัวเองเป็นกลุ่มเสี่ยง

ก็เลยทำให้คุณหมอแล้วก็พยาบาลรวมถึงเจ้าหน้าที่สาธารณสุข

โศกระทรวงสาธารณสุขค่ะคุณหมอทวีสินวิศนุโยธินนะคะ
บอกว่าสาเหตุที่ทำให้บุคลากรทางการแพทย์ติดเชื้อเพิ่มเติม
ก็มาจากผู้ป่วยที่มาพบแพทย์
แล้วก็ไม่ได้มีการแจ้งประวัติทางต้นทางต้นน้ำของตัวเอง
แจ้งประวัติย้อนหลังว่าสามีเดินทางไปสนามมวย
ก็เลยทำให้คุณหมอให้การรักษาโดยไม่ทราบ
ไม่มีการป้องกันจนติดเชื้อ
คือปกปิดข้อมูลไงว่าสามีตัวเองไปสนามมวยมา
ไม่ได้แจ้งข้อมูลตรงนั้นแล้วมาบอกข้อมูลย้อนหลัง
ซึ่งตอนที่ไปบอกคุณหมอตอนแรกก็ไม่ได้มีการกันเชื้อกันไง
ระหว่างผู้ที่ไปรับการรักษากับคุณหมอก็เลยสุดท้ายแล้วติดเชื้อค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยเน้นย้ำกันนะคะว่า
ปกปิดข้อมูลเพราะในวันหนึ่งเนี่ย
คุณหมอจะต้องไปตรวจคนไข้หลายร้อยรายนะคะ
คุณหมอหนึ่งคนต่อลมหายใจต่ออายุผู้ป่วยได้เยอะเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าท่านเป็นผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงต้องกักตัว
ต้องกักตัวไม่งั้นแล้วมีผลกระทบเป็นลูกโซ่นะ

ใช่ค่ะฟังเสียงคุณหมอหน่อยค่ะ
ขอความร่วมมือประชาชนทุกคนนะครับหากป่วยมีไข้
มีอาการทางระบบทางเดินหายใจให้รีบพบแพทย์ทันที
อย่าปกปิดข้อมูลเพื่อจะได้วินิจฉัย รักษาได้ทันท่วงที
และขอให้ทุกคนคำนึงถึงความปลอดภัยของแพทย์ พยาบาล บุคลากรสาธารณสุขนะครับ
อันนี้ชัดเจนมีประวัติอีกรายหนึ่งวันนี้บุคลากรทางการแพทย์สองราย
มีประวัติว่าตรวจผู้ป่วยนะครับ
เสร็จแล้วมาทราบทีหลังว่าสามีนะครับได้ไปสนามมวยมาก่อนแล้วมาให้ประวัติย้อนหลัง
ก็เลยทำให้บุคลากรทางการแพทย์ท่านนั้นต้องได้รับเชื้อนะครับ ถ้ามีความสำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับ
บุคลากรทางการแพทย์ของเราไม่ได้ต้องการรังเกียจรังงอนอะไรต้องการที่จะ ได้ปกป้องท่านและปกป้องตัวเอง
เพราะเขาจะต้องได้ตรวจคนไข้อีกวันหนึ่งอีกหลายร้อยคน ปรากฏว่าจะต้องถูกแยก กักตัวนะครับ
แล้วก็ดูอาการต่อไป ในบางรายต้องแอดมิทเพื่อดูแลก็ยังโชคดีว่าทั้งสองรายนี้
ตอนนี้อาการไม่ได้หนักอะไรนะครับก็ยังสามารถที่ดูแลตัวเองได้
คุณผู้ชมเราต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะอย่าปกปิดข้อมูลอย่าเห็นแก่ตัวนะ
บางคนนะไปในพื้นที่เสี่ยงแล้วก็กลับมาไม่ยอมบอกเจ้าหน้าที่ทางสาธารณสุข
แล้วก็กลัวว่าตัวเองจะอึดอัดถูกกักตัวอยู่ในบ้านแล้วสุดท้ายก็ออกไปแพร่เชื้อไง
แล้วต้องเซฟนะเซฟคุณหมอพยาบาลแล้วก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขด้วย